ทีนี้ต้องถามทางคุณหมวยคุณไอซ์หน่อย
เจ้าลีโอปกติมันดุแบบดุขนาดไหนอะดุเบอร์ไหนอะ
มันดุแค่ดุแค่กับเด็กแล้วก็ดุแค่เฉพาะกับคนที่อยู่ใกล้เจ้าของมันครับ

แต่ไล่กวดรถ แล้วถ้าเจอเด็กก็จะ มีปัญหากับเด็ก ครับ ครับ

อ่าครั้งสุดท้ายรอบสาม อ่าพอไล่มาอย่างที่เล่าให้ฟัง ใช่ค่ะ

เราก็ยังไม่ได้ไปตามไปถามอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม
หลังจากวันที่ลูกเราคุณหมอบอกหูได้ยินแล้ว
เราก็เข้าใจว่าป้าขายของป้าอาจจะไม่ว่าง
รอจังหวะอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะ ครับ
เอาเป็นว่าหลังจากนั้นวันที่ห้ามิถุนายน ครับผม
เที่ยวมาข้ามถนนมาอยู่ทุกวันนั่นแหละยังไม่ได้มีการ
ขังหรือว่าดูแลอย่างเข้มงวดอะไรหลังจากที่กัดน้องเมื่อวันวันสิบสี่พฤษภาคมอะ
ห้ามิถุนายนข้ามมาที่ฝั่งร้านเราอีก

อยู่ผมอยู่กำลังจะไปทำงานเล่นกับหลานอยู่

มันวิ่งเข้ามาในบ้านแล้วแบบทำท่าแบบจะกระโจนใส่หลาน

เรียกน้องมาคุยแบบเฮ้ยไม่โอเคแล้วนะ
เขาไม่มีการแก้ไขอะไรเลยทั้งที่ว่าหมาก่อเหตุไปแล้ว

แล้วมันมีท่าทางจะพุ่งเข้ามาหาอะไรอีกไหม

อย่างนี้คือเราอยู่บนรถใช่ไหม ครับผม

คลิปนี้คือเมื่อวานก่อนนักข่าวไปครับ

คนอื่นถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็กวดครับ

ลีโออยู่ที่บ้านหลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล
เวลาเจอมันก็ยังทำท่าทำทางอีกเหรอ แต่วันที่ห้ามิถุนายนเนี่ยอันนี้พุ่งเลย ซึ่งไอซ์อยู่พอดี ครับ ใช่ค่ะ อันนี้พุ่งใส่น้องเลย ใช่ค่ะไอซ์เป็นคนอยู่ในเหตุการณ์

คือแบบในตอนนั้นนะผมภาพเด้งขึ้นมาในหัว ตอนที่ผมอยู่ในห้องฉุกเฉินกับหลานอะ
ผมเห็นเลือดหลานพุ่งแบบเป็นเส้น เห็นอวัยวะในหูข้างในหลานนะคือมันหลุดออกมา แล้วแบบเฮ้ยหลานกูความเจ็บปวดหลานกูมีค่าแค่หมื่นเดียวเหรอ

คลิปใช่ไหม อ่าเดี๋ยวลองฟังคลิปหน่อยอันนี้คือคลิปของไอซ์ ครับ

แล้ววันนั้นก็ได้ก็ได้ความกันเท่านี้ใช่ไหม

คือว่าพอดีว่าช่วงถ่ายแล้วแม่มีแบตแค่เปอร์เซ็นต์เดียว

แต่ว่าป้าพูดต่อจากนั้นอีกว่า
นี่บอกว่าคนอื่นเขาเรียกเป็นแสนใช่ไหมป้าเออทิวไม่เป็นอะไรแล้วถ้าจะเอามาก
กว่านี้ก็ตำรวจมา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ